นี่คุณพ่อเลือกเองฮะอย่างที่ผมเกริ่นไปนะ
คุณพ่อสั่งซื้อฟันปลอมจากออนไลน์
พอมาส่งคุณพ่อเอามาทดลองใส่
สภาพเป็นแบบนี้ครับ
นี่แหละฮะพ่อก็อดขำไม่ได้
ส่วนลูกสาวก็เอาคลิปพ่อมาโพสต์

พ่อคะจะหล่อขึ้นหรือว่าจะยังไงคะเนี่ย
ตอนไม่ใส่ฟันปลอมหล่อกว่าตอน

รีวิวบอกว่าคุณพ่อแอบสั่งฟันปลอมออนไลน์
แบบครบ สามสิบสอง ซี่เลย
มาทั้งแผงเลยใส่แล้วเป็นแบบนี้นะฮะ

ขำทั้งสงสารในเวลาเดียวกัน
เพราะว่าฟันปลอมไม่ตรงปกใส่แล้วฟันมันก็ไม่เข้าที่เข้าทางนะครับ
บอกว่าเห็นคนอื่นเขารีวิวไม่คิดว่าจะเจอกับพ่อตัวเอง
อย่าปล่อยให้คนแก่เล่นโทรศัพท์
ความพ่ออยากฟันขาวอยากมีฟันครบสามสิบสองซี่นะฮะแล้วก็แฮช
แท็ก เขมรบุรีรำแฮชแท็กครอบครัวรถเมย์แฮชแท็กน้องวาว
รถเมย์แล้วก็แฮชแท็กพ่อลูกสายฮาดูสิพอยิ้มทีนะโอ้ฟันออกมาเลยนี่พี่เขาเป็นคน
ฟันไม่เข้านะ หนังเหนียวนะ ถ้า ใส่ฟันปลอมนะ ฟันเหยินมาแบบ นี้ใช่ไหม
ตอนไม่ใส่คุณพ่อหล่อกว่านะฮะ
แต่ว่าถ้าจะสั่งฟันปลอมจริงอย่าสั่งออนไลน์

ไปหาทันตแพทย์ปรึกษาแล้วเขาต้องมีเอ็กซาเรย์มีอะไรนะ
ถึงจะทำฟันปลอมออกมาได้นะครับ

แล้วคนสูงอายุว่าคุณมีจริง

แหลมออกมาแบบนี้มันเขี้ยวแบบ

อันตราย ใช่ใช่อันตราย ด้วย ใช่ค่ะ